ท่านผู้ชมครับหนึ่งกันยายนวันอาทิตย์นะฮะ

เขาบอกว่าอาทิตย์จะเลขเบิ้ลเหรอวันอาทิตย์

แจ้งเพื่อทราบเฉยนะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
กับสิ่งที่เราจะพาท่านไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ตามพื้นที่ตามภาคต่างจังหวัดต่างของประเทศไทยใช่ค่ะนะครับ
เราไปที่ลำห้วยคอน้อย
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าลำห้วยบ้านเหล่ากกโพ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลแชร์แลอำเภอกุมภาวะปี

ที่นี่มีพิธีบวงสวงนำต้นตะเคียน
ที่อยู่ในลำห้วยเกือบร้อยปีขึ้นมาฮะ
นี่ครับชาวบ้านก็มากันเยอะนะครับ

ความยาวของต้นตะเคียนเนี่ยวัดได้เก้าเมตร
เส้นรอบวงประมาณเก้าสิบเมตร

ไม่เน่าไม่ผูกเลยไม่พังเลย
ผู้ที่มาทำพิธีบวงสวงบอกว่า
เมื่อวันที่ หนึ่งสามและหนึ่งสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่ลำห้วยแห่งนี้มีผู้ที่มีแรงศรัทธาทำพิธีบวงสวงแล้วก็นำต้นตะเคียนหินสองท่อน
ขึ้นไปเก็บไว้ก่อนแล้วนะครับที่ บ้านสวน ธรรมเทวสถาน นาคินีศรีปฐุมานะครับ
อยู่ที่บ้านโนนสะอาดนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปแล้วปรากฏว่า
ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่มาบอกว่าให้นำต้นตะเคียนที่ล้มขวางลำห้วย
ในลักษณะขวางแบบ หกสิบองศาขึ้นมาด้วย ไปดูมีจริงๆนะครับ
ก็ค้นหากันแล้วเจอนะฮะตั้งชื่อไว้คือขุนทนอง
แต่ยังนำขึ้นมาไม่ได้ถ้านำขึ้นมาได้เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไว้ที่เดียวกันนะครับ
เนื่องจากช่วงนี้น้ำแรงครับแล้วพัดเอาทรายมาทับไว้
ยังไม่สามารถนำขึ้นมาจากลำห้วยได้นะครับ
อันนี้เป็นรถที่เขาเตรียมมาลากต้นตะเคียนที่อยู่ในน้ำขึ้นมา

น่าเสียดายไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนอะไรมา

มีแค่ทะเบียนหมายเลขอะไรนะรุ่นรถอะไร
อะ นี่รูดรถยังไง

อะไรที่เป็นเลขเราต้องบอก

ไม่เป็นไร โถ

ชาวบ้านไปโรยแป้งส่องหาเลขนะคะ
เจ้าแม่ตะเคียนทองจันทราที่วัดใหม่วงวันอำเภอเด่นชัยค่ะ

โอ้ยงวดที่แล้วสามตัวจ้า
ถูกมาแล้วเลขท้ายสามตัว
นายราชันเต็มแก้วอายุห้าสิบเจ็ดค่ะ

ก็บอกว่าปรึกษากับกำนันตำบลแม่จั๊ว

เขาขอที่จะนำต้นตะเคียนทองเนี่ยที่ทางวัดเนี้ย
มาไว้ที่จากลำน้ำเนี่ยนะคะมาไว้ในวัด ครับ
แล้วก็ต้นตะเคียนนี้ลองวัดดูความยาวยี่สิบเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางร้อยสองเซนติเมตร
ลำต้นสีดำคาดว่าอายุหลายร้อยปีเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็สร้างสารากันแดดกันฝนให้
เสาอีกหกต้นที่ทำเป็นสาราก็เป็นต้นตะเคียนทอง
ตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองจันทรา

ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบ
เคยไปขอโชคขอลาบกันมาแล้วสมหวังกันมาตลอด
ชาวบ้านบอกว่าเห็นเลขชัดเลยอะ

สองขนาดนี้ก็ชัดแหละโอ้โห

ก็ไม่บอกคุณภาคภูมิไม่บอกทะเบียนดิฉันก็ไม่บอกอะเลขอะ
เดี๋ยวมันเยอะจัดเกรงใจท่านผู้ชม
ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่นี่มีนักธุรกิจหญิงชาวไต้หวัน
นำไข่ไก่สดสองหมื่นฟอง แล้วก็ผลไม้ห้าชนิดนะครับ
มีสับปะรดส้มโอกล้วยน้ำว้าฝรั่งแล้วก็แก้วมังกร
นำมาแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปขนาดใหญ่สูงสามสิบเมตรฮะ
เพราะว่าเมื่อปีหกศูนย์นะครับเธอมากราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง
แล้วก็บนขอให้ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยดีขึ้นร่ำรวย
ถ้าดีขึ้นร่ำรวยสมหวังก็จะมาไหว้อีกจะมาแก้บน
ทีนี้ปรากฏว่าธุรกิจดีขึ้นร่ำรวยครับ
ก็เลยนำไข่ไก่สดสองหมื่นฟองเอามาแก้บนนะครับ
ทางวัดก็มอบต่อให้กับโรงเรียนไปโรงพยาบาลด้วย
สถานพักฟื้นคนชราด้วยจะได้นำไปทำบุญให้กับ
คนที่เป็นคนเท่าคนแก่หรือว่าเด็กนักเรียน

ค่ะต่อเนื่องกันเลยค่ะพาคุณผู้ชมไปที่
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ครับ
พาไปดูจอมปลวกที่สูงมาก
แล้วก็รูปทรงแปลกประหลาดไม่เหมือนจอมปลวกทั่วไป
เป็นแท่งสูงไปแบบสองฟุตได้
แล้วรูปทรงโค้งเว้า อยู่เรียงรายกันใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่
นับดูแล้วเนี่ยนะคะมีอยู่เก้าจอมปลวกลักษณะแบบนี้แปลกไหม

ชาวบ้านบอกว่านี่คือจอมปลวกเจ้าที่ค่ะมาให้โชคกับชาวบ้าน
นางสุภาพพวงประโยงอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของที่นาแปลงนี้นะคะ
บอกว่าเจอจอมปลวกนี้เมื่อสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาเจอโดยบังเอิญค่ะ
เจอโดยบังเอิญอยู่ข้างคลองแล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขนาดสองคนโอบ
ชาวบ้านเรียกว่าต้นพอกอายุประมาณเก้าสิบถึงร้อยปี
ตอนแรกที่มาเจอเจอจอมปลวกแค่แค่หนึ่งจอมปลวกนะสูงแค่เมตรเดียว
แต่ทีนี้พอมองไปรอบโอ้โห รวมแล้วนับได้เก้าอะค่ะ
แล้วก็ยกมือไหว้นะแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเจ้าที่เจ้าทางมีจริง
โดนบันดาลให้ฝนตกลงมานะแล้วกลับไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังใช่ไหม
เจอจอมปลวกไปขอจอมปลวกว่าขอฝนปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ช่วงเย็นปุ๊บฝนตกเลย ฝนฝน พายุมาเลย
โพดุลมาเลย ฝนมาขอตอนเช้าตอนเย็นฝนมา เนี่ยค่ะ อืม
ก็มีร่างทรงไปดูร่างทรงบอกว่านี่คือจอมปลวกเจ้าที่เจ้าทางจริงนะคะ
ชาวบ้านก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้น้ำเปล่าน้ำแดงน้ำหวานไปกราบไหว้นะคะ
แล้วก็มีการซื้อสารเพียงตามาตั้งให้ด้วยเจ้าที่จะได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ครับ
และเอาแป้งมาถูมารูปมีเลขด้วยค่ะ
อืม อะซูมไปใกล้ใกล้ให้คุณผู้ชมดูเอง
เอาไปอ่างทองหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ชาวบ้านก็ไปกันที่จอมปลวกเหมือนกัน
พ่อปู่จอมทองจอมปลวกที่ไปขึ้นอยู่กลางสาราที่พัก
อยู่ด้านหน้าวัดแปดแก้วตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญ
นี่บ้านคุณพ่อผมเลย มีพ่อผมนั่งอยู่ที่สาราบ้างไหมเนี่ย

ไปหาเลขที่ไหนหรือเปล่า
เป็นสาราไม้ที่ทางวัดเขาสร้างเอาไว้นะครับ

ก็สร้างสาราไว้ให้เวลาญาติโยมมาวัดก็มานั่งพักพิงกันที่สารา
ชาวบ้านก็ มากราบไหว้บูชากันแล้วครับตามความเชื่อนะครับ
ก็ตั้งชื่อไว้ว่าพ่อปู่จอมทองนะฮะนี่
แต่ไม่มีอะไรมากกว่านี้นอกจากอายุของชาวบ้าน
อ่าซึ่งถ้านับนับดูอายุของชาวบ้านที่ไปดูไปกราบไหว้ก็
น่าจะเป็นหมื่นหมื่นปี เพราะหลายคนเอามารวมกัน ครับ